ต่ออีกข่าวหนึ่งนะคะ เรียกว่าความรักความผูกพันนะคะ ของคนใกล้ชิดกับน้าค่อมเนี่ยอู่มันท่วมท้นจริงๆ บางคนเนี่ยสนิทกันมากนะคะ แล้วก็คิดถึงมากจริงๆค่ะ อย่างพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ ล่าสุดนะคะได้สั่งรูปปั้นค่ะ เป็นโมเดลค่ะ รูปน้าค่อมเนี่ยเอามาไว้ที่บ้านเลยนะคะ นี่ รูปนี้ล่ะคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะคะ ซค่ะ ค่ะ อืม เห็น เลยนะึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเป็นโมเดลน้าค่อมค่ะ ขนาดหนึ่งต่อหกค่ะ คุณอัษฎาวุฒินะคะ เป็นนักปั้น
โมเดลโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะ สวยไหมล่ะเธอ สวยนะ ใช่ นะคะ โมเดลนาคอมตัวนี้นะคะทำให้บอลให้ทำให้พี่บอลเชิญยิ้มนะคะพี่บอลติดต่อมาเพราะอยากได้เอาไปไว้ตั้งที่บ้านนะคะ พยายามทำให้ shape body ออกมาลักษณะตัวจริงของนาคอมมากที่สุด รู้สึกดีใจนะคะ ที่มีคนชอบผลงานนี้เยอะมากๆเพราะคนรักนาคอืมปั้นได้เท่มากเลย ค่ะ อมเยอะมากจริงๆนะคะ และจากโพสต์นี้เองคุณผู้ชมพี่บอลก็เข้ามาโพสต์ข้อความนะคะบอก

คนที่ปั้นโมเดลนะคะ แล้วก็ยังมีโพสต์โมเดลนาคอมอีกหลายตัวเลยคุณผู้ชม จริงๆทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองปีที่แล้ว แต่เพิ่งกลับมาทำให้เสร็จก็เมื่อนาคอมจากไปนี่แหละค่ะ ส่วนตัวคุณอัศราวุธบอกว่าชื่นชอบผลงาน คือนาคอมเป็นตลกในดวงใจเลยแหละ ก็เลยชอบทำรูปนาคอมขึ้นมา ก็ไม่คิดนะคะว่าวันหนึ่งนะคะ วันที่จะกลับมาทำอืมค่ะ อืมอืม เนี่ยจะเป็นการทำเพื่อรำลึกถึงการจากไปของนาคอม รู้สึกเศร้ามากนะคะ แล้วก็ขอบคุณนาคอมมากที่มอบความ อืม
สุขให้คนไทยมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ คือคุณอัศราวุธบอกด้วยนะคะว่าไม่ได้ตั้งใจทำขายตั้งใจเก็บไว้เป็นที่ระลึกเท่านั้นค่ะ
นี่แหละเนาะคนดีเห็นไหมถึงตัวจะจากไป
แต่ว่าผลงานและสิ่งต่างมันยังคงอยู่จริงนะ